ผมปาหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป็กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือยังงังงังงังงังงัง รายการต่อไปนี้
เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่

หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้

วันนี้นะฮะทั้งห้าท่านนะครับ

พวกเขาเองก็สดใสนะคะ

เมื่อครั้งที่แล้วเรา
สนุกสนานแบบใสกันมากเลยนะคะ
เพราะว่าเรามีผู้เข้าแข่งขันที่มายืนอยู่บนเวทีของเรา
ต้องเรียกว่าทุบสถิติอายุน้อยที่สุด

จากอายุน้อยแล้วแต่ความสามารถแน่นล้นจริง

ทั้งร่างกายทั้งองค์ประกอบทั้งหมดนั้น
เพอร์ฟอร์เมนต์ออกมาได้สุดยอดมาก
ทุกท่านคะถ้าพร้อมแล้ว
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ
หนูน้อยมหัศจรรย์ชาวเชียงใหม่
น้องตูน
สถานการณ์การแข่งขันที่ผ่านมา

บอกลาบอกครู
แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู

อยากเป็นแฟนอาย

เข้ามาสิขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซกกระแซกกระแซก

พร้อมกับสะสมเงินรางวัลไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท
เงินล้านรอน้องตุ๋นอยู่ข้างหน้า
มา มาเอาใจช่วยเชียร์น้องตุลกัน

สวัสดีค่ะ
ตูนคนเก่งหนูน้อยมหัศจรรย์นะครับคุณผู้ชม

น้าเป๊กได้บอกแล้วเนี่ยมีอะไรอีกครับน้องตุ๋น
ลำก็เขาจะเปิดเพลงค่ะก็ลำไปอย่างนี้ค่ะ

ละนอ ดวงเดือนเอ่ย
พี่มาว่าวรักแม่สาว
ลำดวนนี่ก็ดึกแล้ว

อันนี้โอ้โหเห็นไหมเนี่ยโอ้ย
การจะรำนะคะต้องบอกเลยว่า
ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขน
รำให้สุดแขนต้องแบบนี้ค่ะ
จำไปแต่สิ่งที่ดีลูก

เราเต็มที่เลยประกาศศักดาให้เรารู้ว่า
นี่แหละคือน้องตุ๋นคนเก่งนะครับ

พร้อมนะครับ พร้อมแล้วมาอินโทรเพลงที่สามนะครับพร้อมค่ะ
มูลค่า สองหมื่นบาทมาครับ
น้องตุลฟัง intro เพลงจบถึงกับฟ้องแม่ด้วยสายตาว่าแม่แม่แม่
เพลงอะหยังกะ ดนตรีเป็นกุ้นๆเนอะฝ่ายแม่ก็ตอบกลับมาทางสายตาว่า
ถ้าจำบ่ผิดก็คือเพลงเดียวกับที่ลูกกึดไว้นั่นแหละ
พุทโธธโมสังโฆแล้วแบบนี้จะคือเพลงอะไรกันเล่า
เป็นไงลูกฟังอินโทรไปแล้วรู้จักไหมเคยได้ยินไหมเพลงนี้บอก
ร้องเลยค่ะ ไม่เคยร้องไม่เคยร้องไม่เป็นไรเคยได้ยินไหม
เคยค่ะ เคยได้ยินรู้ว่าเป็นเพลงนี้แต่ไม่เคยร้องเลย ค่ะ เอาแล้ว
นี่ไงแล้วจะเอายังไงดีตุลถ้าหยุดรับเงินที่สะสมมานะครับ
ในเพลงที่สอง หนึ่งหมื่นบาท หรือ เล่นห้ามร้องผิดเด็ดขาด
ถ้าร้องผิดเงินที่สะสมอยู่หนึ่งหมื่นเหลือแค่ครึ่งเดียวคือห้าพัน
แต่ถ้าเล่นตัวช่วยใช้ไปแค่แผ่นเดียว คือเพลงเก่งเหลือตัวช่วยที่เลือกได้
อีกสองตัวช่วยตัดสินใจได้เลยนะฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สาม ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

โอ้ยใจถึง ใจถึงนะใจถึง
เล่นคือต้องร้องนะแต่มีตัวช่วยอยู่
ตอนนี้ก็คือหวังพึ่งตัวช่วยแล้วนะ
ว่าจะได้ตัวช่วยอะไรใช่ไหม

ได้นิดนึงแต่ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ
นิดนึงไม่ได้นะลูกต้องร้องได้เยอะเลย
เพราะฉะนั้นมาตัวช่วยนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัวช่วยนะครับเหลืออีกห้าแผ่นป้ายนะครับน้องตุล
เลือกได้สองแผ่นป้ายแผ่นที่เลือกไปแล้ว

เพลงเก่งของน้องตูนเลือกได้คือหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะครับ
มา แผ่นไหนดีครับ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยนะ
ตัวช่วยของน้องตุ๋นนะครับก็คือ

จะรู้จักใครล่ะครับคุณแม่อยู่นี่แล้ว
รู้จักเพื่อนที่อยู่โรงเรียนอนุบาลด้วยกัน

อาคิดว่าไม่พอแน่นอน

เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้

จะใช้สิทธิ์นี้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ก็คือไม่ใช้สิทธิ์ไม่โทรนะครับ

เอาละครับอีกหนึ่งแผ่นป้าย

ใช้ ใช้ ใช้ ใช้

ใช้ค่ะ

แผ่นนี้เปิดมาไม่ว่าจะเป็นอะไร

นอกจากว่ามันจะขึ้นมาเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยหรือ

คุณแม่ว่าไง สี่ค่ะ สี่นะครับ
เลือกแล้วค่ะ

ตัวช่วยของน้องตูนก็คือ
เปลี่ยนเพลงนะครับ

อาจะเปิดเพลงที่จะเปลี่ยนให้

แล้วเลือกดูว่าไอ้เพลงที่จะเปลี่ยนให้เนี่ย
มันยากหรือมันง่ายกว่าเพลงเก่า

หรือถ้ามันยากกว่าเพลงเก่าเข้าไปอีก
ต้องเลือกแล้วยังไงก็ต้องร้องแล้ว

ค่ะ เอาละครับอินโทร

เพลงที่จะเปลี่ยนมาเลยครับ
เพลงที่จะเปลี่ยนมาเลย
เพลงที่จะเปลี่ยนมาเลย

เพลงถนัดเลย
แต่แต่แต่แต่
พอซักมาเรื่อยอินโทรเริ่มคุ้น
เริ่มคุ้น หน้าก็เริ่มคลายลง
ยิ้มออกแล้วเมื่อกี้หน้าหน้าแย่เลย

เพลง ที่แล้วไหมเคยร้องประกวดด้วย เคยร้องประกวดด้วยค่ะ โอเค

แล้วตอนแรกทำคุณป้าจะหายใจคว่ำเลยน่าตกใจ

ว่า ตัวช่วยเปิดมาแล้วนะครับ

เปิดตัวช่วยไปนะฮะทั้งหมดเลยนะครับสองแผ่นได้แผ่นสุดท้ายนี้เปลี่ยนเพลงใช้สิทธิ์เปลี่ยนนะครับเป็นเพลงเมื่อสักครู่นี้ต้องร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้วร้องให้ถูกนะ

โชคดีนะลูก เอาละมา เพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมาครับ

ไม่มีคำถามออกมากนะครับทุกนี้ยังมีคำถามที่สุดเท่านั้นค่ะ
รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกเด็ก

มืองไทย เพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป ลูกเอือน ลูกหยอดไม่มี
ทำนองดนตรีก็สมัยใหม่
เปิดใจกันให้กว้างและดี
และให้ใครใครก็บอกว่าดี
แต่พวกเรานี้กำลังจะลืมลายไทย
ไทย
รวมพลคนรักเพลง

ก็ไม่ต้องอายใคร
ยกคนขึ้นบกลงน้ำข้ามฟ้าไปตามกับความเป็นไทย ร้องได้ก็มีร้องดีพอเห็น
องเป็นหายาก ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เพลงประกวดนะครับไม่สามารถที่จะ

ท่าต้องออกด้วยไม่นั่งแบบไม่ค่อยมั่นใจจะต้องลำไปด้วยตลอดเวลา นี่ถ้าเป๊กนั่งอยู่
แล้วเป็นคณะกรรมการมีสิบให้สิบมีร้อยให้ร้อย นะฮะเป็นเพลงที่น้อง
ตัวเลือกนะครับจากตัวช่วยเป็นเพลงที่เปลี่ยนนะฮะ

มา มาลุ้นกันนะครับ
ว่าจะได้สองหมื่นหรือไม่นะฮะ

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้
และเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
น้องตุ๋น ร้อง
หลังจากที่ได้ฟังโจทย์เพลงที่สาม
น้องตุลถึงกับขอใช้ตัวช่วย
ซึ่งก็คือได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลง

น้องตุลถึงกับตะโกนว่า

เคยร้องประกวดด้วย โอเค
แล้วชนะด้วย ชนะด้วย

รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้าน
อกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทย
กำลังจะเริ่มลบเลือนหา